คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีปีใหม่นะคะแม่ช่างเป็นการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ด้วยความยากเย็นจริงๆปีใหม่ปีนี้เราอาจจะ
ฉลองแตกต่างจากปีที่ผ่านมาความสนุกเนี่ยวางเอาไว้ก่อนค่ะ
เราจะต้องข้ามปีใหม่ด้วยความสงบและที่สำคัญคือต้องใช้สติเยอะมากเลย
ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกวงการทุกคนค่ะมีเรื่องยากเป็นของตัวเอง
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจกันไปมานะคะทั้งเรื่องของโควิด
เรื่องของเศรษฐกิจถ้ายังมองไปไกลไม่ค่อยไหว
ฝันให้ใกล้แล้วไปให้ได้ก่อนคิดทีละวันสู้ทีละวัน
และรอดไปด้วยกันให้ได้นะคะเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
มีโอกาสไปดูหนังของพิกซ่าเรื่องล่าสุดเลย หลายคนได้ดูแล้ว
เป็นแอนิเมชันเรื่องโซลค่ะเนื้อเรื่องดีมาก
คือเป็นแอนิเมชั่นที่เด็กดูได้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยดูแล้วน้ำตาไหลเลย
คือช่วงนี้อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่กล้าเข้าโรงหนังไม่เป็นไรนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าถ้ามีโอกาสสามารถไปดูได้
แล้วก็ถ้าไปดูแล้วเนี่ยก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างดีนะ
คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราดูแล้วกลับมามองย้อนตัวเอง
อย่ามัวแต่มองหาเป้าหมายจนละเลยการใช้ชีวิตค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ต่างจากดวงวิญญาณหลงทาง
บทดีเหลือเกินหลายๆครั้งที่เรามักมองว่า
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไปถึงเป้าหมายนั่นแหละคือความสุขสูงสุดในชีวิต
ในแอนิเมชันเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า
ก็ไม่แน่เสมอไปนะ ปลายทางไม่สำคัญเท่าระหว่างทาง
อย่าเพิ่งคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่มีเป้าหมาย
ถ้าไม่ไปถึงเป้าหมายชีวิตต้องทุกข์มาก
ก็ไม่แน่ค่ะแค่การใช้ชีวิตในแต่ละวันรื่นรมกับสิ่งรอบตัว
นั่นก็อาจจะเป็นความหมายของการใช้ชีวิตอย่างหนึ่ง
ในหนังจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยคือความปกติ
ซึ่งจริงนะดูชีวิตทุกวันนี้สิคะ
แม้แต่จะมีชีวิตปกติเรายังมีไม่ได้เลย
อยากกอดคนที่เรารักช่วงปีใหม่อยากกลับไปใช้เวลาด้วยกัน

เราเคยหยุดเชื้อเพื่อชาติมาได้แล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ต้องทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ปีนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปพอดแคสต์จากดีเจพี่อ้อยนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
จากปีไหนก็ยังขอเป็นพื้นที่เล็กที่เราได้เล่าสู่กันฟัง
สุขก็มาเล่าเศร้าก็มาฟ้องกันได้เรื่อยนะคะ

เรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงพี่เชื่อแบบนี้เสมอ
แม้ว่าบางทีสิ่งที่ต่อไปอาจจะไม่ใช่ทางออกในชีวิต
แต่อย่างน้อยมันเป็นวิธีคิดที่ทำให้เรารอดตอนที่เขาไปกอดคนอื่นแล้ว

ลองมาดูซิคำถามของน้องคืออะไรนะคะ
อันนี้หนูจะทำยังไงดีคะพี่อ้อย
หนูเลิกกับแฟนเก่ามาสามปีแล้วค่ะ
จริงก็ไม่ค่อยอยากเรียกว่าแฟนสักเท่าไหร่เนาะ

แต่หนูเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูไม่ลืมเขาสักที

เขาเข้ามาตอนหนูไม่มีใคร
คอยดูแลเอาใจเก่งมากทำดีกับหนูทุกอย่าง
แต่พอคบไปได้แค่เดือนเดียว
เดี๋ยวนะเดือนเดียวนะมันเป็นเวลาสั้นมากนะคะ
แฟนเก่าเขาคนที่สองก็โผล่มา

ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลย
คือได้โรคเพศสัมพันธ์จากเขามาอีก
แต่หนูยังคอยยื้อให้เขากลับมา
หนูรักเขามากค่ะมากจนลืมรักตัวเองรักครอบครัว
ณช่วงนั้นเนี่ยหนูก็ยังกลับไป
ขอยื้อขอสารสัมพันธ์กับเขาต่อ
จนแฟนเก่าคนที่เขาเคยเลิกไปคนแรก หืม นี่แฟนเก่ามาสองคนเลยนะคะเนี่ย
หนูจุกกินอะไรไม่ได้จะอาเจียนตลอดเหมือนตอนแรกที่เขาเคยทำร้ายหนู
แสดงว่าเขาทำร้ายหนูสองรอบนะครั้งแรกแฟนเก่าคนที่สองกลับมา
เรื่องนั้นไปแฟนเก่าคนที่หนึ่งก็กลับมาทวงคืนเขาอีก
หนูตัดสินใจเลิกกับเขาเด็ดขาดไม่ติดต่ออะไรกันอีก
ปัจจุบันหนูมีแฟนใหม่คบกันมาได้สองปีกว่าแล้วค่ะ
เขาดีกับหนูมากแต่ไม่รู้ว่าทำไมในใจถึงลืมแฟนเก่าไม่ได้
หนูยอมรับค่ะว่าแอบไปส่องเฟสแฟนเก่าอยู่บ้าง
เพราะหนูไม่อยากเจอเขาอีกเอาแล้วไปส่องทำไมอะคะน้อง
แต่ทำไมหนูยิ่งรู้สึกว่าแฟนเก่ามันไปได้ดี
ไม่เหมือนกับตัวหนูที่ต้องทุกข์ทรมานหนูแค้นเขาค่ะ
ไม่อยากให้เขามีใครในชีวิตอีกเลยแต่หนูไม่ได้อยากกลับไปคบนะคะ
หนูแค่ไม่อยากเห็นเขามีความสุขทั้งที่หนูทรมานกับแผลที่เขาทิ้งไว้
ทั้งใจทั้งกายรวมไปถึงโรคที่รักษาไม่หายอีก
ต้องทายาตลอดชีวิต แล้วช่วงนี้ความสัมพันธ์ของหนูกับแฟนใหม่ก็กระท่อนกระแท่น
รู้สึกผิดกับแฟนใหม่จริงนะคะช่วยหนูทีเถอะ
หนูไม่อยากจมกลับอดีตอีกแล้วหนูผิดเองค่ะ
รู้สึกตัวเองว่ามันวิตกกังวลอยู่ตลอดไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อเลยค่ะพี่
เดี๋ยวนะคะน้องตั้งสติก่อนนะเขาทำร้ายอดีตของเราขนาดนี้เนี่ย
น้องยังยอมให้เขามาทำร้ายปัจจุบันของเราอีกหรือเพื่ออะไรคะ
น้องไปตามส่องเฟซเขาน้องไปตามส่องแล้วน้องก็บอกว่าอืมไม่อยากเจอเขาอะค่ะ
พี่ถึงถามไงคะแล้วไปส่องทำไมถามนิดนึงน้องว่าเขาตามส่องน้องบ้างไหมอะ
พี่ว่าไม่ เพราะตอนที่เขามีเราเป็นแฟน ไม่เห็นเขารักหนูเท่าไหร่เลย
รักกันไม่ทำร้ายกันขนาดนี้ค่ะทำร้ายหนูมาตลอด
แล้วหนูบอกเขาดีมากดีมากเดือนเดียวเองนะคะน้อง
และแล้วเขาก็ทำร้ายทั้งร่างกายและนอกใจแถมเอาโรคมาติดน้องด้วย
หลุดจากคนคนนี้มาได้ควรดีใจกับตัวเองด้วยซ้ำ
เหมือนมันหมดกรรมอะค่ะเจ้ากรรมนายเวรก็เลยไปจากเรา
ไม่อยากเห็นหน้าเขาดันไปตามส่องเฟซแล้วเมื่อไหร่จะลืมเขาได้ล่ะคะ
เรื่องบางเรื่องไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์
เมื่อเขามีความสุขในทางของเขาทำไมเราไม่หาความสุขในทางของเราบ้าง
เอาจริงนะพี่ว่าที่น้องแค้นเขาอะเพราะน้องยังรักเขา
ถึงยังปล่อยให้เขามีผลต่อใจเราขนาดนี้ แต่เขาไม่รักเราไงคะ
ถ้าขาดเราเขาอยู่สบายขาดเขาน้องต้องไม่ตายเช่นกัน
เมื่อเขาจากไปแล้วเรายิ่งต้องทำอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเอง
ชดเชยช่วงเวลาแย่ตอนที่มีเขาดีกว่าไปตามติดชีวิตเขาอะค่ะ
ไม่อยากให้เขามีใครอีกเพราะหนูห่วงเขาไงคะ
เลิกหลอกตัวเองสักทีที่บอกว่าไม่ได้อยากกลับไปคบเขาอะพี่ว่าไม่จริง
พร้อมจะไปทุกข์อีกไปเจ็บอีกกับเขา
โชคดีแค่ไหนคะที่เขาไม่เอาเรา
ไม่อย่างนั้นนะพี่ว่าน้องยังต้องทนกับเขาอีกนาน
ถ้าเรายังหวั่นไหวควรไปไกลจากชีวิตเขาสักทีค่ะ
ที่สำคัญเรามีแฟนนะคะ
ดันเอาเวลาที่ควรใช้กับแฟนใหม่ไปตามส่องแฟนเก่า
เสียเวลาชีวิตเราขนาดไหนคะน้องคิดดู
และกับคนใหม่น้องคบกันมาสองปีกว่าแล้ว

น้องดูสิว่าใครมีคุณค่ากับเรามากกว่ากัน

ถ้าบังเอิญว่าคนใหม่น้องไม่ได้รักเขาขนาดนั้น
ก็บอกเลิกกันให้จบอย่าคบไปคิดถึงคนเก่าไป
ไม่ยุติธรรมต่อหัวใจของเขาเลยอะค่ะ
ในเมื่อคนเก่ายังอยู่ในใจน้องเอาคนใหม่มาเจ็บทำไมอะคะ
ใจเขาใจเราเนอะถ้าคนใหม่ของน้อง
ก็คิดถึงแฟนเก่าเขาอยู่ตลอดเวลา

แต่สร้างวันใหม่เพื่อทดแทนอดีตแย่ของเราได้

ไม่เห็นรู้สึกแย่เลยตอนที่เราเลิกไป
แปลว่าเราไม่ได้มีผลอะไรต่อใจคนเก่าแล้วนะคะ
จะบอกว่าเขาใจร้ายทำร้ายน้องสารพัด

แล้วก็ดันยื้อเขาไว้ให้ทำร้ายเราได้นาน
นั่นหมายถึงเราเองค่ะก็สมรู้ร่วมคิด
พังชีวิตตัวเองด้วยมือของเราเองด้วยเช่นกัน
ชีวิตของเรานะคะลมหายใจของเรา
อย่าปล่อยให้เขามีสิทธิ์ทำร้ายชีวิตเรายังไงก็ได้
แล้วอ้างว่าเพราะเขานั่นแหละเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้
น้องลืมมองไปว่าเราเองก็มีส่วนไม่ใช่น้อย
ปรับวิธีคิดแล้วก็ดำเนินชีวิตของเราก่อนนะ
อย่ามัวแต่โทษใคร เพราะว่าส่วนหนึ่งคือใจของเราเอง
พี่ค่อนข้างห่วงคนใหม่ถ้าน้องยังรักช่วยเห็นคุณค่าของเขาไวๆนะคะ
อย่าให้เขาอยู่ข้างแต่ห่างจากคนที่อยู่ในหัวใจ
วันหนึ่งถ้าเขาทนไม่ไหวนะแล้วเดินจากเราไป
คราวนี้น้องจะเพิ่มจำนวนแฟนเก่าให้เราได้โหยหาอีกคนละ
อย่าให้เขามีค่าที่สุดตอนหลุดมือ
อย่ามาเห็นคุณค่าของเวลาตอนหมดเวลาของเราแล้วนะคะ
และถ้าในที่สุดนะไม่ได้รักกันแล้ว
ก็ต้องปล่อยให้เขาไปเจอคนที่รักเขาได้มากกว่าเรา
ดีกว่าดึงเขาเอาไว้เป็นดาราสมทบให้เราคบแล้วก็คิดถึงคนเก่า

เราไม่ได้มีผลอะไรต่อใจแฟนเก่าเลย
เดินหน้าได้แล้วอยู่ให้เขาตบตีและนอกใจ
เขาไปจากชีวิตเราเร็วเท่าไหร่
ความเจริญยิ่งเข้ามาสู่ชีวิตเราเร็วเท่านั้นนะคะ
และตอนนี้น้องหลุดมาแล้ว
อย่าวนกลับไปกระโดดเหวอีกเช่นเดิม
เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับชีวิตใครนะคะ
บางทีความรักมันไม่ได้ใช้เหตุผลนะคะ

เขารักก็ไม่ได้รักเดือนหนึ่งก็นอกใจแล้ว
แต่บางทีเนี่ยเราดันไปรักคนที่ไม่ควรรักจริงไงคะ
เราสามารถวนไปทนรักคนที่ไม่รักเราเลย
และยังสามารถทำร้ายเราได้เรื่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนที่ดีอยู่ใกล้
ช่วยเห็นคุณค่าและดูแลเขาให้เร็วที่สุดนะคะ
ไม่ว่าปีใหม่ปีนี้เราจะเจอกับอะไร

ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหน

สงครามโรคค่ะยังไม่จบ

ถ้ายังมองไม่เห็นว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นยังไง

แล้วดูสิว่าเรารอดจากเรื่องยากมาถึงวันนี้ได้ยังไง
ให้ส่งเป็นกำลังใจให้กับตัวเองว่า
ที่ผ่านมาฉันก็เจ๋งไม่ใช่น้อยนะ
แค่เรายังหายใจแล้วรับรู้กลิ่น

บางทีชีวิตมันง่ายแค่นี้เองนะคะ
ถ้ามองอะไรยากแล้วใส่ความยากใส่ความดราม่าลงไป
เรื่องนั้นจะยากเกินความสามารถของเราในการรับมือ
แต่ถ้ามองว่าที่ผ่านมาเรายังรอดมาได้

มันเป็นกำลังใจให้กับตัวเองดีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะ

ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่หมดกำลังใจ

แล้วดูสิว่าตอนนั้นล้มลุกขึ้นมายังไง

ก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้คล้ายๆเดิม
ปีใหม่นะคะขอให้สติอยู่กับเนื้ออยู่กับตัว
ไม่ต้องเจอสิ่งที่ดีมากมายก็ได้

เอาเป็นว่าไม่ว่าเจอเรื่องเหนื่อยใจแค่ไหน

ที่เราจะส่งให้กันในปีใหม่ปีนี้

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร